ก็ต้องฝากเตือนกันไว้คุณจะไปที่นู่นไปที่นี่
ห้างไปร้านสะดวกซื้อ
สิ่งที่ต้องมีไว้ หน้ากากไงหน้ากากอนามัยเนี่ยมันต้องใส่ไปด้วยเพราะถ้าไม่ใส่ก็ไม่เข้า คือ

มีนี่นี่นี่อยากจะเข้าไป อยากจะเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ นี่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
ก็ใส่หน้ากากสิเดี๋ยวเขาก็ให้เข้า

ใส่
จริงรู้ไหมทำไมมันมาที่นี่

เห็นไหมหิวเมื่อไรก็แวะมา

อยากกินแซนวิชอยากเข้าไปซื้อก็ใส่หน้ากากตรวจอุณหภูมิ อ๋อ

ถ้ามันทำอะวิ่งนะ จริง

ปัญหาไม่ได้อยู่เฉพาะข้างนอกนะ

ให้ดูกันแบบนี้นะคุณผู้ชมนะคือมันก็
มีเรื่องแบบนี้เหมือนกันนะโอ้พนักงานที่ร้านสะดวก
ซื้อกระเจิงกระจุยกระจาย
จีจี้บอกแล้วอย่าทำแบบนี้